มาถึงเหตุอาชญากรรมใหญ่ประจำวันนี้เลยนะครับ
เหตุฆ่าปาดคอสยองคาห้องพักแล้วก็ลักษณะศพเนี่ยเปลือยกายนะครับ
เป็นชายเมียนมาร์ถูกฆ่าปาดคออยู่ในห้องพักนะครับ

เพราะว่าบาดแผลที่คอเป็นบาดแผลขนาดใหญ่นะคุณนะ
และบาดแผลถูกแทงที่อกเป็นบาดแผลอัชกันนะครับ

นี่ลักษณะการเสียชีวิตคือเปลือยกายด้วย
แล้วก็เลือดเต็มห้องไปหมดเลยนะครับ
เป็นเหตุฆาตกรรมสยองในซอยเจริญกรุง หกสิบ
แขวงยานาวาเขตสาธรณ์กรุงเทพ
ภายในอาคารพาณิชย์สามชั้นดัดแปลงเป็นห้องให้เช่านะครับ
ห้องเกิดเหตุอยู่ชั้นสองห้องแรกซ้ายมือตรงบันไดเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายจอซานอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวเมียนมา
เสียชีวิตเปลือยกายเลือดท่วมตัวอยู่ในห้อง
มีบาดแผลถูกเชื่อดที่ลำคอเป็นแผลขนาดใหญ่
ถูกแทงที่แขนขวาหลังมือข้างขวาและหน้าอกซ้ายส่วนนี้ฮะ
เลือดกระจัดกระจายเต็มห้องเลยนะครับ

ตั้งแต่ทางขึ้นบันไดประตูชั้นล่างกำแพงไปจนถึงประตูห้อง
มีแต่รอยคราบเลือดเต็มไปหมดนะครับ
มีข้อมูลนะฮะว่าผู้ตายเพิ่งสมัครทำงานเป็นพนักงานล้างจานที่โรงแรม
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้สองเดือนเองนะครับ
แล้วก็เพื่อนผู้ตายเพิ่งจะไปช่วยกันเบิกเงินเบิกทอง

อันนี้ก็ต้องดูนะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วยหรือเปล่านะฮะ
ที่จะทำให้ผู้ตายถูกฆ่านะครับ
ผู้ตายพักอยู่คนเดียวไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แล้วก็มีลักษณะนิสัยคือเหมือนเป็นคนชอบเพศเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ได้พบกับนายเทซอโกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นผู้พักอาศัยใกล้ห้องเช่าที่เกิดเหตุ

ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยเลยนะฮะ

จากนั้นเหมือนวิ่งสวนกับชายคนหนึ่ง
เป็นชายต้องสงสัยใส่เสื้อสีขาว

ก็จะมีพี่เจ้าของร้านตัดผมเนี่ย

ว่าคนเมียนมาเขาทะเลาะอะไรกันอยู่ข้างบน

นายเทซอโกบอกว่านึกไปนึกมานะ

เหมือนวิ่งหนีอะไรบางอย่างนะฮะ

ร้องเสร็จผมก็เลยวิ่งออกมาดู

ดูไปดูมาก็แบบวิ่งไปวิ่งมา

ลักษณะของคนร้ายที่เราเห็นเป็นยังไงใส่เสื้อผ้าอะไรนะ ตอนที่ผมเห็นคล้ายๆเสื้อสีขาวแต่ว่า เราก็แบบเห็นว่าแวบไม่ไม่
แบบดูนานนานแล้วก็ไม่ได้สนใจไงแล้วเขาก็

สูงมากครับ ได้ยินเสียงตุ๊บตับ

รุ่นอยู่ห้องนั้นเขาเขาตีกันก็เลยไม่ได้มา
ดูรู้สึกอีกทีนึงเข้าไปเคาะประตูที่ห้อง
บอร์ห้าเขาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยอ่าเขา

แต่เขาเอามือคุมที่คอ
แล้วก็มองที่ป้าป้าก็อยู่ห้องห้องลึกเนี่ยนิดนึง เขาก็มือกุมแล้วก็มองป้าก็ตกใจปิ๊บป้าก็ปิดประตู ปิดประตูเขาก็เข้าห้องไป
แต่ป้าเปิดประตูมาเลือดที่ตรงหน้าห้องเบอร์ห้า

ป้าจะเห็นคนคนที่ปาดคอนะ
ป้านึกว่าไอ้วัยรุ่นมันกินเหล้า
โอ้โหคุณป้าท่านนี้บอกว่าเห็นนะตอนที่นายจอซานยังไม่เสียชีวิตนะ
เปิดประตูออกมาโอ้โหกุมคอคุณแล้วเลือดทะลักทะลักออกมาเนี่ย
คุณป้าตกใจช่วยอะไรไม่ได้นะครับทีนี้จากคำให้การของพยานนะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณนี้นะฮะ
พบว่าในเวลาสามทุ่มสิบแปดนาทีนี่ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่คนเห็นชายต้องสงสัย
วิ่งสวนออกมาจากห้องคุณ นี่ฮะจับภาพได้ว่าเขาเนี่ย ค่ะ
เลี้ยวขวาออกจากซอยเจริญกรุงหกสิบเก้าผ่านหน้าปากซอยหกสิบเจ็ด
หน้าวัดสุทธิวรารามแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเจริญกรุงหกสิบห้า
เป็นซอยเชื่อมต่อกันทั้งหมดตรงนี้นะครับล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสนยานาวานะฮะ
ได้เชิญตัวชาวเมียนมาซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตายด้วยนะฮะ
คือนายตันทุนเลมาสอบปากคำครับ
เนื่องจากเขามีห้องพักอยู่ในซอยเจริญกรุงหกสิบห้าคุณ
ซึ่งมีภาพวงจรปิดชายต้องสงสัยวิ่งหลบเข้าไปในซอยเจริญกรุงหกสิบห้านี้

ซึ่งนายตันทุนเลให้การว่ารู้จักผู้ตายมา สองถึงสาม เดือน
เมื่อวานตอนเกิดเหตุเขาไม่อยู่
เขาไปทำธุระที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้อยู่แถวนี้
จะกลับมาห้องพักเที่ยงวันนี้เอง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แต่ตำรวจ ต้องเนี่ยแหละฮะควบคุมตัวเอาไว้สอบสวนต่อนะฮะ
ค่ะแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ได้มาหลายมุมเลยนะคะ
แล้วประติดประต่อกันเป็นช่วงเวลาเดียวกับคนที่เขาเห็นวิ่งสวนไปด้วย